หรือมันเกิดเป็นเหตุการณ์สวมสิทธิ์กันขึ้น
เพราะว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย

โอ้โหผีจะกู้เงินไม่ได้เลยพาดหัวข่าวแบบนี้เลย
เหมือนที่คุณน้ำขังบอกคนตายจะไปกู้เงินได้ยังไง

มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้มีแค่คนตาย
คนชะลาคนพิการเขาก็ไม่ได้ไปกู้แต่เขาเป็นหนี้ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหนองงูเหลือมที่ตะบนนางรองที่บุรีรำ
คนโดนทวงหนี้มีสามรายครับ
ได้รับหนังสือทวงหนี้จากสากรการเกษตรนางรองจำกัดตั้งแต่ยอดหลักหมื่นไปถึงหลักล้าน
ก็มีการเอานังสือทวงหนี้เนี่ยขอร้องผ่านสื่อตรวจสอบให้หน่อยเถอะ
ยืนยันเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของสากรแล้วก็ไม่เคยไปกู้เงินใคร
แต่ทำไมทำไมถึงมีหนังสือทวงหนี้ยอดเงินกู้กันรวมแล้วเนี่ยเป็นล้าน
คนตายก็ไปกู้มาได้ยังไงล่ะงงไปหมดเลยนะครับ
นางวิไลเป็นเจ้าที่สากรของจังหวัดบุรีรำก็บอกว่า
คือจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าทั้งรายชื่อของคนชราผู้พิการแล้วคนตายเนี่ย
แน่นอนไม่ได้เป็นสมาชิกสากรแล้วก็ไม่ได้ไปกู้เงิน
แต่เหมือนมีเจ้าที่คนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าที่สินเชื่อ
แอบเอาชื่อทั้งสามคนไปปลอมแปลงไปสวมสิทธิ์กู้เงินสากร

เป็นอย่างนั้นไปแล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้อย่างไร
รวมแล้วเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อคนนี้ลาออกไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากการตรวจสอบสากรได้มีการให้เจ้าที่คนนี้เซ็นรับสภาพหนี้แล้ว
แล้วก็ เนี่ยดำเนินการรับสภาพหนี้แทนสามคนที่โดนสวมสิทธิ์ไปแล้ว
ถึงแม้จะมีการเซ็นรับสภาพหนี้ไปแล้ว
แต่ว่าทางสากรก็จะมีการมอบหมายให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่คนนี้ตามกฎหมาย
แล้วก็จะมีตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่

คุณเป็นเจ้าที่ของสากรแต่คุณทำแบบนี้มันมีคนช่วยคุณทำหรือเปล่า
ส่วนชาวบ้านที่ถูกเอาชื่อไปสวมสิทธิ์ทั้งสามรายทางสากร
ได้มีการทำหนังสือยืนยันเป็นทางการไปแล้วว่าไม่ได้เป็นลูกหนี้
ชาวบ้านก็อะพอใจไม่ติดใจ
ฟังเสียงทางด้านของเจ้าที่สหกรณ์กันหน่อยนะครับ
ให้เจ้าที่ส่งเสริมเข้าไปตรวจสอบ
ลาออกไปเข้ามาสารภาพว่าได้สวมสิทธิ์ของสามรายนี้นะคะ
แล้วก็ได้ ดำเนินการรับสภาพหนี้แทนสามรายเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เราเชิญสามรายนี้มาที่สากรนะคะ
สากลก็ให้สามรายนี้ ทำความเข้าใจกัน
แล้วสามรายก็ไม่ติดใจเอาความ
แล้วก็สหกรณ์ก็ทำหนังสือยืนยันว่าสามรายไม่ได้เป็นหนี้นะคะ
เป็นเจ้าที่เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคุณผู้ชม
เรื่องราวมันแดงขึ้นมาเพราะว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทางสากรเขาก็ได้มีการออกคำสั่งไปให้ตรวจสอบซิว่า
มันมียอดค้างในระบบเท่าไหร่
แล้วก็ไปพบว่ามียอดค้างทั้งหมดนั้นรวมต้นรวมดอกแล้วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
ก็เลยมีการส่งหนังสือทวงหนี้ทุกรายไป
มีคนมาชำระคืนหกสิบสามล้านแน่นอน
เจ้าหน้าที่คนนั้นเขาคงจะร้อนตัวว่ามันมีการส่งไป
เดี๋ยวคนที่เราไปสวมสิทธิ์เขาจะรู้ตัว
ก็เลยชิงลาออกไปเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา

แต่ถูกตรวจสอบแล้วความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ค่ะ